ที่เป็นทรานเจนเดอร์คนแรกของโลกเลยนะคะ

ก็มาบุกบันเทิงไทยรัฐสดร้อนเลยนะคะ
แคนดี้เขาบอกว่าพอได้ตำแหน่งปุ๊บเนี่ยคือดีใจมากนะ
ดีใจจนมือถือหายค่ะคุณ
ดีใจมากคือดีใจจนไม่รู้ว่าโทรศัพท์ไปวางไว้ที่ไหนนะคะ
ดีใจคือได้ตำแหน่งปุ๊บมือถือหายปั๊บเลย
แล้วก่อนหน้านี้เธอบอกว่าเธอเพิ่งเลิกกับแฟนด้วยนะ
ส่วนอีกสองสาวอย่างซอโซ่กับชมพู่เนี่ย

ซอโซ่นี่เขาบอกว่าเฮ้ยเขายอมรับแบบเปิดเผยเลยว่า
แฟนเขาเป็นธอมนี่หนุ่มอะตาค้างล่ะสิ
ดีใจค่ะ ยังดีใจไม่หายเลยค่ะ
ความรู้สึกมันเหมือนเพิ่งลงจากแคทวอล์กเลย
มีแฟนหรือยังคะก่อนเลย มีแฟนหรือยังคะ

เอ้ยขายของแล้ว แคนดี้ อันนี้จริง จริงค่ะจริงค่ะ
ก็ถือว่าสูญเสียสิ่งนั้นไปเพื่อได้สิ่งที่ดีกว่า
ค่ะ มีแล้วค่ะ มีแล้ว
ก็สวยขนาดนี้เนาะ อยู่ในวงการในกัน ได้พวกในแบบนี้ไหม

สำหรับเราก็เรียกว่าเพื่อนที่รู้ใจแล้วกัน
ใช่เพราะว่าคือเขาก็รู้ใจเราทุกอย่างเนาะ